เป็นเหตุการณ์ที่ดาบชินดาบชินเป็นชุดปราบปรามยาเสพติด
ก็ไปล่อซื้อยาเสพติดแล้วก็โดนพ่อค้ายายิงจนตำรวจเสียชีวิต
เมื่อวานนี้มีการเอาตัวคนก่อเหตุไปทำแผนนะ
ทีนี้ร่างของดาบตำรวจชินก็มีการเคลื่อนกลับบ้านเกิดนะคะ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ต้องมีการปูนบำเน็ตห้าชั้นยศด้วย

ใช่ค่ะนี่เป็นบรรยากาศนะคะ
ที่บ้านทั้งญาติแล้วก็เพื่อนตำรวจมารับศพ
ดาบตำรวจชินเก่งสิริรับศพเสร็จแล้ว
ก็จะเอาศพไปที่สนามบินอุตภัวร์
นำศพขึ้นเครื่องบินไปที่จังหวัดอุบลราชธานี
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะเคลื่อนศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ที่บ้านโพง ยี่สิบเจ็ดทับสอง ที่หมู่เจ็ดตำบลสะดาวใหญ่

ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมเนี่ยนะคะจะย้ายศพ ไปที่ชาปนไปที่เมนชั่วคราวที่หมู่บ้าน
อันนี้ก็เป็นการประกอบพิธีตามศาสนา
ส่วนอีกคนนึงที่เป็นสายล่อซื้อคือ
นายภูวริสแซ่ลีโดนยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส

ปรากฏว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วเมื่อวานนี้
แล้วก็ถูกนำตัวส่งตำรวจสพบทอง

เป็นสายลับแต่ว่าไปล่อซื้อแต่เอายาของผู้ค้ามาเสพด้วย

ทีนี้เมื่อวานนี้มีพิธีรดน้ำศพ

ดาบตำรวจชินเก่งสิริที่วัดชมพูแก้ว
ที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
แล้วก็มีพลตำรวจโทรอยอิงคภัยโรธผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีพลตำรวจตรีทิติแสงสว่างรองผู้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรี
แล้วก็มีพลตำรวจโทพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
รวมถึงตำรวจในพื้นที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยนะคะมาร่วมงานศพมาร่วมแสดงความเสียใจด้วย
ทีนี้ ทางด้านพลตำรวจตรียิ่งยศเนี่ยนะก็บอกบอกว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ตำรวจภูทรภาคสองรวมทั้งตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีเนี่ย
ก็มีการประชุมกันแล้วก็จะปูนบำเน็ตห้าชั้นยศ
ให้เป็นพันตำรวจโทชินเก่งสิริส่วนเรื่องการช่วยเหลือครอบครัว
เบื้องต้นทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีเงินสวัสดิการให้
ให้ตามสิทธิ์จำนวนหนึ่งล้านหกแสนบาทแล้วก็ยังมีสิทธิประโยชน์อื่นๆที่พึงได้
อย่างเช่นทายาทก็สามารถที่จะรับราชการตำรวจได้
สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือว่าระดับปริญญาตรี
อันนี้ก็เป็นเรื่องการช่วยเหลือการเยียวยาครอบครัวของตำรวจชินนะคะ